ไปดูควันหลงเกมไทยลีกกันหน่อยนะครับที่ผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในเกมที่ขอนแก่น
ก็คือภัทราวุฒิขันทวิชัยนะครับเกมนี้เนี่ยมีดราม่าหลายจังหวะเลยครับ
จังหวะแรกเนี่ยเป็นจังหวะแฮนด์บอลของเชสเปอร์นีโฮมกองหลังของเมืองทองที่ทำเสียจุดโทษนาทีที่ สิบสาม นะครับเมืองทองมองว่าภาพช้า และก็ วี อาร์ เนี่ยเห็นไม่ชัดเจนว่าเป็นจังหวะแฮนด์บอลใน หรือว่านอกกรอบเขตโทษนะครับจังหวะ
ที่สองเนี่ยสมพรยศทำฟาวลูเมโดคาบาวกองหน้าของขอนแก่น
ทำให้เสียจุดโทษนาทีที่ ยี่สิบสี่ นะครับ

ปะทะกับลูมาโลคาบาวทำให้โฮชาเนี่ยโดนใบแดง
เมืองทองก็ไม่เห็นด้วยกับจังหวะนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็จังหวะที่สี่จังหวะที่ผู้เล่นของขอนแก่น
ล้มลงไปกับพื้นนะครับแล้วก็ใช้มือ

เมืองทองเองก็มองว่าควรที่จะเป็นแฮนดบอลนะครับ
แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าให้แต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งทางคณะอนุกรรมการพิจารณาแล้ว
ข้อหนึ่งข้อสามแล้วก็ข้อสี่ที่กล่าวมานะครับ
ทำหน้าที่ถูกต้องนะครับแต่ข้อสองที่
สมพรยศทำฟาวลูมาโลคาเบาเห็นว่า
ลูกฟุตบอลตามปกตินะครับไม่มีการฟาว
จึงมีมติว่าผู้ตัดสินทำหน้าที่พลาดจริงนะครับ
พิจารณาวินัยมารยาทนะครับก็มีเสียงข้างมาก
เห็นว่าการตัดสินของผู้ตัดสิน
ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องนะครับจึงไม่มีการ บทลงโทษแต่อย่างใดนะครับ
บ้านขอนแก่นก็เผยว่าก็ทำการบ้านในการที่จะเจอกับเชียงรายมาเป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าโค้ชคาลอสเองก็เคยทำงานที่เชียงรายมาด้วย
อีกทั้งมีความมั่นใจในการเล่นในบ้าน
ส่วนอิสซาเมโลดาวสันโวของไทยลีกในตอนนี้ครับ

แต่ทีมก็วางแผนรับมือเป็นอย่างดี
ส่วนเชียงรายเองก็บอกว่านักเตะฟิตสมบูรณ์

แล้วก็ตั้งเป้าที่จะเก็บสามแต้มให้ได้
เพราะว่ามองอันดับสองคือเป้าหมายที่จะทำให้ได้ในตอนนี้นะครับ

ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ